เหล่าแฟนคลับประชาชนที่ติดตามข่าวสารก็หวังใจค่ะคุณผู้ชม
อยากจะให้เกิดความยุติธรรมกับคุณแตงโมจริงสักทีนึงนะคะ
หลายคนก็พยายามทวงถามความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมในทางโซเชียล
จุดหนึ่งค่ะที่ทราบซึ้งมากก็คือปรากฏการณ์การวางดอกไม้
ณจุดที่เกิดเหตุก็คือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คือต้องยอมรับนะคะว่าดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยมากมายเหลือเกินจริงค่ะ
ในช่วงประมาณสิบสี่วันหลังจากการเสียชีวิตของคุณแตงโม
จากจะมีพิธีไว้อะไรที่จัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพแล้ว
อีกหนึ่งจุดค่ะที่เหล่าคนรักแตงโมทำให้กลายเป็นสถานที่สุดพิเศษ
ก็คือบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนี่แหละค่ะ
ในช่วงนั้นนะคะหลายคนที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมในพิธีไว้อาลัย
ก็ได้นำดอกไม้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นดอกไม้สีขาวมาวางไว้บริเวณโป๊ะเรือค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเล็กตรงนี้เวลาผ่านไปจนครบรอบหนึ่งเดือน
ดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยถูกนำมาวางไว้ทุกวันจนเต็มบริเวณโป๊ะเรือค่ะ
เป็นภาพที่เห็นแล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหมีความรู้สึกหลากหลายมาก
สวยงามทั้งทราบซึ้งทั้งรักและคิดถึงคนที่จากไปด้วยหัวใจของพวกเขาจริง
และปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนท่าเรือพิบูลสงครามด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นค่ะนำดอกไม้มาตั้งขายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เดินทางมาไว้อาลัย
แต่ไม่ได้เตรียมดอกไม้มา บางกลุ่มก็เหมาเรือออกไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดที่พบร่างคุณแตงโม
เพื่อร่วมอธิษฐานจิตซึ่งก็ทำให้อาชีพคนออกเรือคึกคลื้นขึ้นมาด้วย
ส่วนธุรกิจร้านดอกไม้ในหลายพื้นที่รวมไปถึงรายเดอร์หลายค่ายก็ได้ผลพลอยได้ที่ดีมากๆเลยนะคะ
เพราะคนที่รักแตงโมที่ไม่สะดวกไปวางดอกไม้ด้วยตัวเองก็จะสั่งดอกไม้จากร้านและจ้างรายเดอร์นำไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วย
ซึ่งในช่วงหลังจำนวนดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นมากมายขึ้นจนหน่วยงานราชการต้องเข้ามาช่วยจัดระเบียบเพื่อความเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็เพื่อการสัญจรที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนด้วย
แม้ว่าดอกไม้ทั้งหมดจะถูกย้ายเข้ามาภายในศาลาของท่าเรือก็ตามแต่จำนวนดอกไม้ที่ถูกนำมาวางมันไม่ได้ลดลงเลยค่ะ
แม้กระทั่งคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมก็ยังนำเอาดอกไม้และของที่ระลึกบางส่วนจากพิธีไว้อาลัยมาไว้ตรงจุดนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งในเมื่อซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาในโอกาสครบรอบ สอง เดือนการจากไปของคุณแตงโมก็ยังเกิดภาพความประทับใจนะคะ
เหล่าคนรักแตงโมร่วมกันจัดงานเพื่อระลึกถึง
จากดอกไม้แล้วยังมีบางกลุ่มค่ะมาร่วมกันพับนกกระดาษ
แล้วก็นำมาตกแต่งบริเวณรอบสาราของท่าเรืออีกด้วยนะคะ
แฟนคลับหลายคนที่เดินทางมาวางดอกไม้ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา

ไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องจริง
และไม่ว่าเรื่องนี้ต้นสายปลายเหตุจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่
สิ่งหนึ่งที่พวกเขาหวังก็คือ

จะทำให้คุณแตงโมที่อยู่ที่ไหนสักแห่ง
ยิ้มได้มีความสุขใจ

และเดินทางกลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
ด้วยความรักและความอบอุ่นอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะและนั่นก็เป็นภาพเก่าบรรยากาศ
ที่หลายคนบอกว่ายังคงอยู่ในจิตใจกันอยู่นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ